ส่วนภาพอีกภาพหนึ่งนะคะโด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียเป็นภาพเด็กโดดเรียนนอกจากโดดเรียนแล้วยังพารถจักรยานยนต์โดดข้ามกำแพงโรงเรียนด้วยนะคะ
เขาบอกว่าทำแบบนี้เป็นการโดดเรียนให้โลกจำแต่จำนี่คือจำและอย่าไปทำตามนะ
ใช่คือมันแบบโดดแบบไม่ธรรมดาคือปกติโดดเรียนอะอารมณ์แบบเด็กปีนข้ามกำแพงโรงเรียนอย่างเงี้ย
ไปแต่คนก็เคยเห็นอะแต่หนูว่ามอเตอร์ไซค์มาทำไมลูก
แล้วมากันกี่คนอะ แต่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน มากันหลายคน
มามากกว่าห้าคนอะ แล้วมอเตอร์ไซค์ของใครอีก
แล้วจะไปกันยังไงห้าคนคำถามมันเกิดขึ้นมากมายนะคะ
แต่คนที่ถ่ายคลิปนี้เขาบอกว่าพอดีผ่านไปแถวนั้นพอดี
ก็เลยเห็นภาพนี้โอ้โหตกใจมากแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็แชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียระบุข้อความแบบนี้
เพื่อนเพื่อนไม่เคยเราไม่เคยทิ้งกัน
ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่เอ๊ะนี่มันเนื้อเพลงนะคะ
ยังไงคะ แต่เขาก็ไม่เคยทิ้งกันเนี่ยเขาก็ช่วยกันแบบเนี้ย
ไม่แต่เรื่องแบบนี้ก็บางทีก็ทิ้งได้นะคะ
อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปร่วมกันทำ ดีกว่า บอกเพื่อนก็ได้ว่าอย่าไปทำนะคะ
พอโพสต์ออกไปมีคนแชร์กันต่อแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์
เอาทีมข่าวของเรานะคะตรวจสอบเบื้องต้น
โรงเรียนนี้อยู่ในพื้นที่นครราชศรีมาค่ะเอาทราบโรงเรียนแล้วนะคะ
แต่ขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกันนะคะแต่ทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับผู้บริหารโรงเรียน ผู้บริหารเห็นภาพแล้ว
เห็นกำแพงโรงเรียนแล้วโอ้ยโรงเรียน โรงเรียนเราจริงนั่นแหละ
เป็นเด็กมสามค่ะเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่สิบที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปดูตรงจุดที่เกิดเหตุที่เขายกรถข้ามรั้ว
กำแพงเนี่ยมันอยู่ติดกับกับประตูด้านหลังโรงเรียนประตูหลังเนี่ย
เปิดปิดเป็นเวลาก็คือตอนเช้ากับตอนเย็น บริเวณนี้มันเป็นบ้านพักครู
ส่วนจุดที่ยกข้ามกำแพงไปข้ามรถจักรยานยนต์ไป
หลายคนสังเกตว่ามันสูงนั่นน่ะกำแพงมันต้องเกินสองเมตรแหละ
ทำไมยกกันข้ามไปได้พอเข้าไปดูในโรงเรียน
ฝั่งที่อยู่ในโรงเรียนมันมีการถมดิน
ทำให้พื้นมันสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรกว่าก็เลยยกรถจักรยานยนต์ข้ามไปได้นะคะ
อ้าวแต่ถ้ามองจากข้างนอกความสูงเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะ
เหมือนจะมีความพยายามมากอะค่ะน้องกลุ่มนี้ค่ะ
พอเล่าด้วยนะคะบอกว่าเมื่อวานนี้ทางโรงเรียนมีการจัดงานวันอำลาสถาบันให้กับเด็กมสามกับเด็กมหก
กิจกรรมเนี่ยทำเช้าถึงเที่ยงส่วนตอนบ่ายผอบอกว่ากิจกรรมเสร็จแล้ว
เข้าเรียนตามปกตินะแต่กลุ่มนักเรียนห้าคนนี้ไม่ยอมเข้าเรียนค่ะ
เป็นเด็กมสามพอร่วมกิจกรรมแล้วก็ออกจากโรงเรียน
แต่ทีนี้พอตรวจสอบย้อนหลังกลับไปเขาก็ไม่มีประวัติเกเรนะเด็กห้าคนนี้นะคะ
แต่น่าจะเป็นความคึกขนองนึกภาพเรานะคะตอนเรียนมัธยม
เวลามีกิจกรรมจิตใจมันไปแล้วอะ มันออกไปแล้ว
ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้วนะคะก็ไม่อยากกลับไปเรียนนะคะ
แต่ว่าอันนี้ไม่ดีนะ คุณครูเขาให้กลับไป เรียนก็กลับไปเรียนนะคะ ไม่ได้นะคะ
หลังจากทราบข่าวพอเชิญนักเรียนและผู้ปกครองมาตักเตือน
แล้วก็แนะนำว่าอย่าทำอีกเพราะเดี๋ยวจะเป็นอันตราย
เขาเป็นห่วงถ้าเอารถจักรยานยนต์ออกไปเนี่ยนะคะเอาหนึ่งแหละ
ตอนข้ามไปเนี่ยถ้ามันทับมา แขนหักขาหักเนี่ยว่ายังไง ใช่
และนอกจากนี้นะคะยังเสียภาพพจน์ของโรงเรียนด้วยนะคะ
กล่าวตักเตือนไปแล้วก็ต้องมีการตัดคะแนนด้วยนะคะ
กลุ่มนักเรียนเขาก็ยอมรับรวมถึงขอโทษคุณครูขอโทษผอ.
และขอโทษคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คือเด็กเด็กขี่รถก็อันตรายเหมือนกันนะ
แล้วนี่เห็นแบกมาแต่มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกไปไหนอะ
และซ้อนห้าหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้หมดเลยนะคะ